สำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่ลานน้ำผู้ไทยรัฐทีวีโอ้โห ตื่นตาตื่นใจจริงค่ะคุณผู้ชมนะ
ตอนนี้ไม่มีใครฮอตไปกว่าน้องน้องแล้วแถมหนุ่มพีชพัชระค่ะ
ก็ถือว่าเป็นไอดอลของน้องกลุ่มนี้เลย
โผล่มาเตอร์ไพรส์กันกลางเวทีเลยค่ะ
น้องก็อึ้งแล้วก็เขินตะเบตามกันเลยนะคะ
โดยเฉพาะน้องแพนเค้กนี่สาวสวยคนเดียวในวงค่ะ
นักร้องนำน้องเนี่ยบอกเลยว่าชอบมากเก็บอาการไม่อยู่ค่ะ
หน้าแดงกำแอบอมยิ้มด้วยนี่หันหลังหลบเลยทีเดียวนะ
ซึ่งพีชพัชระเองก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าดีใจกับน้องคนรุ่นใหม่ที่มีเวทีเปิดกว้าง
ได้มาแสดงความสามารถกันอย่างเต็มที่นะคะ
แล้วก็ต้องขอบคุณน้องด้วยที่ชื่นชอบบทบาทของตัวเองค่ะ
จากทั้งในซีรีส์ฮอร์โมนหรือว่าจะเป็นหนังซักซีดนะคะ
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กนักเรียนที่ได้ตั้งวงดนตรี

แล้วก็ฟังสัมภาษณ์หนุ่มพีชที่ต้องบอกเลยว่าเมื่อคืนนี้

ริง มาแล้วนะ

พี่พีชมากนะ

ก็เห็นเล่นที่สยามแล้วก็คนดูเยอะมากนะครับ
ปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ ปกติไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้เหมือนกัน

แก๊งว่า
หน้าคงเราคงกลับมาเล่นเลย มันคือ feel วัยรุ่นแห่งสยามมันกลับมาอีกครั้งคึกคักกันอีกครั้งนะคะ
เมื่อวานไทยรัฐนี่ของเรานี่คึกคักมากเลยนะคะ

เผื่อจะมีกิจกรรมอะไรนะที่เราได้ทำกันร่วมกันอีกนะคะ